อายุเจ็ดสิบแปดนะฮะท่านเป็นพระลูกวัดโคกไผ่
ท่านมรณภาพปริศนาในกุฏิฮะ
คือมันมีประเด็นที่ต้องติดตามกันก็คือ
กุฏิท่านเนี่ยติดกับโรงพยาบาลสนาม

ท่านไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมาเมื่อสองสัปดาห์

คราวนี้เนี่ยก็คือติดโควิดหรือเปล่า
หรือว่าเรื่องวัคซีนกันแน่นะฮะช่วงเที่ยงของวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจสพเมืองนครราชศรีมานะครับ
แพทย์โรงพยาบาลมหาราชแล้วก็หน่วยกู้ภัยนะครับ
หมู่หกตำบลหมื่นวัยอำเภอเมือง
ไปพบศพหลวงพ่ออายุท่านนะครับเจ็ดสิบแปดปี
เป็นพระลูกวัดมรณภาพปริศนาในกุฏิชั้นล่าง
จึงเก็บร่างเนี่ยห่อใส่ถุงศพอย่างมิดชิดนะครับ
เพื่อนำไปชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริง
ลูกศิษย์วัดเล่าแบบนี้บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยนะมีโรคประจำตัว
เป็นเบาหวานเป็นความดันแหละตามอายุของท่านนะฮะ

สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมา
แล้วกลับมามีอาการอ่อนระโหยโรยแรงนะฮะลูกศิษย์บอกแบบนั้น

ปกติท่านเป็นคนแข็งแรงครับแต่เมื่อวานนี้เริ่มมีอาการผิดปกติ
คืออ่อนเพลียมีไข้ท่านไอ
ว่าจะพาไปโรงพยาบาลเช้านี้แต่ปรากฏว่าไม่ทันซะแล้วครับ
หลวงพ่อท่านมรณภาพอย่างกระทันหัน
เชื่อว่าท่านน่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
ไปให้แกนอนนอนอยู่ในห้องครับผมไม่กล้าเข้าไปจับตัวแก ตอนนั้นเห็นบอกฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหม
ครับฉีดมาแล้วครับ ฉีดมาได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะ ฉีดมานานยัง ครับ แล้วแกมีอาการอะไรยังไงไหม พอฉีดมาแกก็เดินง้อยง้อยง้อยมาเลยครับ แข็งแรงครับก่อนแกไม่ฉีดแกเดินนี่นับหน้าผมดื้อ ครับปกติแกเป็นคนแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
ข่าวนี้ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นภาวะครับ
คือหลังจากพบผู้ติดเชื้อในชุมชนเพิ่มสิบรายเนี่ย
อีกทั้งโรงพยาบาลสนามอย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชม
มีโรงพยาบาลสนามแห่งที่สามตั้งอยู่บริเวณทางเข้าวัดโคกไผ่
แล้วมันก็ติดกับกุฏิของหลวงพ่อด้วย

ยังสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดไม่ได้นะฮะ
ต้องรอผลการชนสูตรจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ